เกิดเหตุรถชนคนเนี่ยร่างลอยไปติดอยู่ที่ต้นไม้เกาะกลางถนนเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้บอกแบบนี้ก่อนว่าเบื้องต้นคนขับรถไม่ได้เมาแล้วขับนะฮะ
ส่วนคนที่ถูกชนเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้เมานะฮะ
เพื่อจะวิ่งให้รถชนแล้วมันเกิดจากอะไร
ไปดูหลักฐานคือภาพจากวงจรปิดครับ
เนี่ยครับคุณขวัญคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้คือผู้ตายเนี่ยนะฮะ
ไอ้ที่กั้นเป็นแท่งปูนนั่นนะครับพอเขาปีนเสร็จปั๊บเนี่ยค่ะ

จังหวะที่เขาวิ่งมาเนี่ยรถคันนี้ครับก็ขับมาพอดีแล้วเบรกไม่ทัน
คือชนร่างผู้ตายลอยไปติดอยู่ที่ต้นคูณซึ่งเป็นต้นไม้อยู่เกาะกลางถนน
แล้วร่างผู้ตายไปเสียบคาอยู่บริเวณกิ่งของต้นคูณเลยครับ
จุดเกิดเหตุนี้คือบริเวณถนนนครอินทร์นะครับ
ขาเข้าก่อนขึ้นสะพานข้ามแยกติวานนท์ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองนนทบุรี
นี่คือภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่งฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มสิบเก้านาทีวันที่สิบแปดพฤศจิกายนเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
หลังจากเกิดเหตุคนแถวนั้นก็ตกใจครับเพราะแถวนั้นก็จะมีร้านค้า
และนี่คือบริเวณต้นไม้ที่อยู่เกาะกลางถนนนะฮะที่ร่างผู้ตายมาติดคาอยู่ตรงนี้ครับ
สยดสยองครับผู้ตายอายุสี่สิบห้าปีทราบชื่อเบื้องต้นคือนายกองพลนะฮะ
ในขณะที่รถที่ชนร่างผู้ตายจนลอยไปกระเด็นติดอยู่คาต้นไม้เนี่ยเป็นรถเก๋งสีเทาดำ
ทะเบียนกรุงเทพมหานครคันนี้ครับ
คนขับรถเป็นผู้หญิงนะครับแล้วเธออยู่ในสภาพคือตื่นตกใจเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันช็อก
ดูสภาพสิครับทั้งกระจกด้านข้างกระจกด้านหน้านี่คือแตกร้าวนะครับ
ให้การกับตำรวจด้วยอารมณ์ที่ตกใจแล้วก็หวาดกลัวมาก
เท่าที่คุยเบื้องต้นเธอบอกว่าขับรถมาตามถนนนครอินทร์เส้นนี้ขาเข้ามุ่งหน้าแยกแคราย
แล้วจู่ๆเธอวิ่งมาเลนขวาทำความเร็วใช่ไหมครับ ค่ะ
ก็มีคนเนี่ยปีนข้ามแท่งแบรีเออร์แล้วก็วิ่งตัดหน้ารถเธอเลย
นี่ครับจังหวะนี้คือเธอบอกว่าเห็นอีกทีก็คืออยู่ข้างหน้ารถหนูแล้ว
มันไม่ทันแล้วอะค่ะ อืม เบรกไม่ทันเลยครับก็เลยพุ่งชนเข้าอย่างจัง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับบริเวณร้านค้าแถวนั้นเนี่ยคนก็ตกใจมากอย่างที่ผมบอกนะฮะ
เพราะว่าเสียงชนเนี่ยดังสนั่นมากไม่มีใครได้ยินเสียงเบรกด้วย
ก็ยืนยันคอนเฟิร์มว่าเธอแทบไม่ได้เบรกเลยเพราะเบรกไม่ทันจริงนะครับ
ตำรวจไปตรวจสอบนำร่างผู้ตายส่งชนะสูตรต่อไป
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ครับก็พบร่องรอยบริเวณกิ่งไม้ที่หักนะฮะ
จากภาพช่วงกลางคืนเมื่อสักครู่นี้นี่คือภาพล่าสุดที่ลงพื้นที่ไป
และเนี่ยครับเห็นไหมฮะร่องรอยของกิ่งไม้ที่หักเราได้คุยกับคนเห็นเหตุการณ์ครับ
เขามีร้านอาหารอีสานอยู่แถวนั้นเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้นะได้ยินเสียงชนดังโครมเลย
ก่อนหน้านั้นไม่ได้ยินเสียงรถเบรกเลยแม้แต่นิดเดียว
แล้วจุดนี้ถนนตรงนี้ครับคุณขวัญคุณผู้ชม

เชื่อไหมฮะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากมีคนถูกรถชนบางครั้งก็รถชนกันเอง
มีทั้งเจ็บและตายเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ ฟังเพิ่มเติมครับ
คำถามสำคัญคือว่าทำไมผู้ตายถึงตัดสินใจข้ามถนนแบบนั้น

ก็ได้นะครับ คือคนสงสัยมากเอ๊ะเขาตั้งใจฆ่าตัวตายหรือเปล่าค่ะ ใช่
หรือเขาแค่ตั้งใจอยากจะข้ามถนนเฉยแล้วก็สุดท้ายเป็นอุบัติเหตุ
ที่ไม่มีใครตั้งใจ มันมีข้อมูลเพิ่มเติมจาก เฟซบุ๊ก ผู้ตายครับ
เขาเคยโพสต์ข้อความก่อนหน้านี้เดี๋ยวให้คุณขวัญคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันนะฮะ
ข้อความที่เคยโพสต์เข้าข่ายลักษณะเหมือนตัดเพาะชีวิต
พ่อกับเต้ครับถ้าวันไหนต้าไม่ไหวจริงๆต้าฆ่าตัวตายมารับศพด้วยนะ
ไม่ไหวแล้วไม่รู้จะอยู่ไปทำไมชีวิตมันพังมาก
นอกจากนี้ครับมีอีกโพสต์หนึ่งฮะแล้วสังเกตนะครับช่วงเวลาการโพสต์เนี่ย
จะเป็นช่วงเวลาห้าทุ่มกว่าๆทั้งนั้นเลย นี่คือชีวิตที่ต้องมีอยู่เหรอ? ค่ะ
ทำไมไม่บอกความจริงทำไมต้องปิดบังทำไมต้องมีลูกด้วยกัน ทำไมไม่บอกอะไรเลย อืม
เอาเหมยเหมยมาหากินหรือไง
คุณผู้ชมคุณขวัญ โพสต์ตอนห้าทุ่มสามสิบแปดและโพสต์ก่อนหน้าห้าทุ่มกว่าๆเหมือนกัน ค่ะ
แล้วมาถูกรถชนตายตอนห้าทุ่มเสร็จเหมือนกันเลย โอ้ย
เดี๋ยวอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลครับขอแสดงความเสียใจด้วยในเบื้องต้นนะฮะ